หลายสิบปีที่ศิลปินนักร้องนักแสดงพิธีกร
ผู้โด่งดังมาจากนักแสดงลิเกเด็กกำพร้าวัดสาแก้วจังหวัดอ่างทอง
อย่างชัยยามิดชัยโลดแล่นอยู่บนถนนสายบันเทิง
ครองใจแฟนมาอย่างเหนียวแน่น
ชายามิดชัยคือหนึ่งในผลผลิตจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หก จังหวัดอ่างทอง
ชายาบอกว่าเขาเคยแสดงต่อหน้าผอกัมพลวัชรพล
ท่านได้ชื่นชมและกล่าวว่าเด็กคนนี้โตขึ้นจะมีชื่อเสียงโด่งดัง
นับตั้งแต่นั้นมามีผู้ใหญ่และคุณครูบอกเล่าให้ฟังว่า
ผู้ชายคนนั้นคือผอกัมพลวัชรพล
ผู้สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกที่เขาได้เล่าเรียน
และสร้างอาชีพให้กับชัยยามิตรชัยมาจนถึงทุกวันนี้
ผู้ชายคนนี้แต่ดูท่านแล้วเนี่ยท่านเป็นคนที่อิ่มบุญมากใบหน้าของท่านเนี่ย
เจอครั้งแรกเลยผมบอกว่าผมถูกชะตากับผู้ชายคนนี้มากรู้เลยว่าทำไมไทยรัฐเนี่ยถึงได้ยืนหยัดอยู่ได้
ปัจจุบันนี้เพราะอานิสงส์ที่พ่อทำเอาไว้นี่เอง
คุณพ่อเนี่ยนะครับก็คือป๊ากัมพลเนี่ยทำเอาไว้ ให้ทั้งการศึกษา
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน
รวมทั้งให้วิชาชีพกับผู้สื่อข่าว
ทุกคนเนี่ยถึงได้บอกว่าที่เรามีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ
ก็อย่างที่บอกว่าป๊ากัมพลมีส่วน

ที่สร้างหลายชีวิตมากเลยสร้างโดยทางอ้อม
จากลูกศิษย์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หก ที่โด่งดังเติบโตบนเส้นทางของศิลปิน
ในขณะที่มีนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกอีกคน คือดรประหยัดนันทศิลป์นักธรณีวิทยา
และอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมคณะสำรวจแอนตาร์กติก จากประเทศญี่ปุ่นรุ่นที่ ห้าสิบแปด
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวไทยรัฐวิทยา
ความรู้สึกแรกคือรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่มูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยสร้างโรงเรียนให้ให้กับที่ต่างๆ
เพราะ ยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้ที่ผมมาเป็นอาจารย์เนี่ยเราเรารู้ว่าการศึกษามันคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนคน คนหนึ่งได้
เพราะฉะนั้นการให้ทานหรือการให้บุญที่เป็นการให้โอกาสในการศึกษาเนี่ย
เป็นการผมผมมองเป็นการให้โอกาสเป็นการให้ที่ประเสริฐที่สุดนะ
เพราะว่า ให้แล้วเขาสามารถไป ดูแลตัวเองได้ไปมีชีวิตที่ดีได้
รุ่นพี่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกจังหวัดอ่างทองที่ประสบความสำเร็จทั้งสองท่าน
ยังได้ฝากถึงน้องๆโรงเรียนไทยรัฐวิทยาให้ตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคม
ให้สมกับที่ผอ.กัมพลวัชรพลท่านได้สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กยากไร้ในชนบททุกคน
อยากจะบอก น้องๆทุกคนครับว่า เราได้รับโอกาสเราได้รับผลบุญมาจากการที่โรงเรียนไทยรัฐมาสร้างโรงเรียนให้เราได้เรียนเนี่ย
ก็ ให้เราตอบแทนโดยการตั้งใจเรียนแล้ววันหนึ่งถ้าจบไปไม่ว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ขอให้เป็นคนดีของสังคม
เพราะเรามีโอกาสได้ศึกษาแล้วเราต้องทำของเราให้ดีที่สุดสิ่งหนึ่งเลยเพื่อตัวของเราไม่ใช่เราเห็นแก่ตัวแล้วก็เพื่ออนาคตของคนรอบข้าง
นั่นก็คือคุณพ่อและคุณแม่อย่าลืมนะฮะว่า ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปให้ได้นะครับ
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน